เพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีอินเดียอยู่ไหนเนี่ย

ชาวอินเดียหรือคนในประเทศอินเดีย

สาวแห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าบ่าวหัวเขียว

ค่ะ

ตุ้ม

เจ้าสาวนำขบวนขันหมากเท่าแก่เดินตามเลย
และเพื่อนที่เห็นอยู่นี้เพื่อนเจ้าสาว
ฉีกกฎกติกาในการสู่ขอโดยปกติต้องเป็นเจ้าบ่าว
แห่ต้นไม้เงินต้นไม้ทองขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาว
แต่รอบนี้เจ้าสาวแห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าบ่าว
คั่วเลย สลับเลยฮะนี่คือการแต่งงานยุค สองพัน
ไปไปมามาจากไหนก็เนี่ยขอนแก่น
งานนี้ที่จังหวัดขอนแก่นฮะแล้วเจ้าสาวยังไง
ฝ่าประตูเงินประตูทองต้องฝ่าเข้าไปถึงห้องเจ้าบ่าวให้ได้
เพื่อนเจ้าบ่าว โอ้โหหนักฮะเป็นบรรยากาศ
ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนี่มาจากเฟซบุ๊กอับเร่น้อย
ถ้าอ่านผิดไปมังเงกคนที่เขาตั้งชื่อเอง
อับเร่น้อยฮะบอกว่างานนี้เกิดขึ้นที่

คู่บ่าวสาวเนี่ยคือคุณชรันทรเคแสงกับคุณสุวนัน

คู่นี้เขาคบกันอยู่แล้วแล้วเขาอยู่กันมานานนมแล้ว
อยู่ที่บ้านฝ่ายเจ้าบ่าว เวลาจะแต่งงานเนี่ยอ๋ อ
ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเขาก็เลยบอกว่า
ถ้ามาอยู่กันก่อนแต่งอย่างนี้เดี๋ยวเวลาแต่งงาน
มันจะอยู่กันไม่ยั่งยืนจึงมีการเสนอแก้เคล็ด

ดังนั้นแก้เคล็ดให้เจ้าสาวมาสู่ขอเจ้าบ่าว
เออผู้ใหญ่ครับตำราไหนวะ

เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอมี
ถ้ามีที่โนนศิลาอาจจะมีที่อื่นได้
แต่ว่างานนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริง
ก็เลยไปสอบถามเจ้าบ่าวพี่รู้สึกไงมีเจ้าสาวมาสู่ขอ
เจ้าบ่าวบอกเออพี่ผมก็งงเหมือนกันนะ

เจ้าสาวเขาก็ฝ่าประตูเงินประตูทองฝ่าประตูเงินประตูทอง
มาถึงห้องผมเลยเป็นบรรยากาศแปลกนะครับแล้วก็
แต่ว่าเมื่อ ผู้ใหญ่เห็นดีแล้ว เห็นดีเห็น งามแล้วไม่เป็น อะไรครับก็ ธรรมดาไป ก็คิดว่า
งาน นี้ก็ถือว่า เป็นการแก้เคล็ดก็แล้ว กัน นะครับtest เล่นๆนะครับแล้วก็ มัน ก็มี
แต่งงานปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าสาวสู่ขอเจ้าบ่าวแปลกดี
เย่รู้สึกมีความหวัง

ลูกชายสามคนงั้นประกาศไว้ตรงนี้เลย
ถ้าเกิดใครจะมาแต่งกับลูกชายต้องยก
มาเลยฝากขันหมากมาเลย เอางี้เลยเหรอ
แซวเล่นนะคะคุณผู้ชม